แต่ว่าเขารับบทร้าย ก็เลยถึงร้ายก็รักไง อ๋อ อ๋อ
ล่าสุดไปเจอเขารับบทเป็นนางลาย
ร้ายมากปากแดงแป้นอย่างนี้เลย ใช่เราก็ลอยตลอดเวลาเลย ล่าสุดหลิวคุณผู้ชมโดดมา เรายืนบ่อยเก้าอี้เราไม่ต้องใช้ไหม
รับบทนางร้ายค่ะในละครเรื่องใหม่ประชันบทบาทกับพ่อเอกแล้วก็แม่นกน้อยด้วย

นางร้ายรุ่นน้องอะ เป็น ลูกคู่เออนะคะนาง ร้ายรุ่นเด็ก

เป็นสาวเหนือจังหวัดลำพูนแต่ว่าอีสานคักม่วนอีหลีค่ะ
ขณะที่แจ๊กกะรีนไปสัมภาษณ์นะคะนี่ชวนเต้นค่ะ
เห็นไหมนอกจากเต้นในสตูข้างนอกฉันก็เต้นด้วยนะคะแถมประกาศชัดว่า

จริงเหรอสวยขนาดนี้ยังโสดเหรอ?
แล้วนางตะโกนแบบดังมากจริงไม่เชื่อไปฟังสัมภาษณ์ค่ะ
เต้นไปโสดแบบตะโกนไปจ้า
เพลงอะไรเพลงอย่าง
เพลงถ้าคิดว่าไหวก็เดินเข้ามา

อ่าแล้วก็คือชุดธรรมดาก็ไม่ได้ธรรมดาก็คือประมาณนี้

ใช่ค่ะที่แบบ
หนึ่งโสดอะก็คนมันโสดอะ
คนสวยมักจะโสดพี่แจ๊คโสดป่ะ

พี่หลิวช่วยตะโกนเผื่อเชอรี่ด้วยเชอรี่ก็โสด
ฝากเขาขายของ ตะโกนพร้อมกันยกเว้นพลอยเชอรี่หนึ่ง

ไม่กล้าเสียงดังเดี๋ยวเปิดทีวีอยู่
เดี๋ยวพี่ทรงอย่างแบดต้องไม่สบาย

เรื่องความเห่าของสาวก็ว่าไปค่ะยืนหนึ่งค่ะ

รวมไปถึงนะคะเจ้าแม่จามเทวีที่จังหวัดลำพูนจำได้ไหม
ตอนนั้นที่นางไปไหว้แล้วนางบอกว่าเหมือนแบบตัวเองกลับชาติมาเกิด
เพราะเกิดที่ลำพูนด้วยค่ะ ใช่เรียกว่าสาวหลิวเนี่ยเขามูหนักจริงจัง
แบบเข้าเส้นเลือดมูแบบไปให้สุดแล้วหยุดที่ความปัง

มือเบอร์ก็เต็มไปหมดแล้ว อุ้ยอุ้ย

ไปอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะเพราะว่ากลับบ้านกลับที่ลำพูนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะกลับไปกราบเจ้าแม่จามเทวีเจ้า
ก็ขอทุกองค์ที่เรานับถือ นะคะสัมภาษณ์ไปเรามีความสุขไปหัวเราะไป มีความสุขหรือเป็นบ้าเอา